กันที่วงการเพลงกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยว่าวงดนตรีคุณภาพอย่างวงเคลียร์
ซิงเกิลมาให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง

กับเพลงที่มีชื่อว่าอาจจะเป็นเธอค่ะ
ปล่อยซิงเกิลมากี่เพลงต่อกี่เพลง

สำหรับวงดนตรีคุณภาพอย่างวงเคลียร์
ที่ก่อนหน้านี้ส่งเพลงกระโดดกอดและสิ่งของ
ออกมาจนได้รับความนิยมอย่างสูงค่ะ

เพลงอาจจะเป็นเธอมาเอาใจแฟนเพลงกันอย่างต่อเนื่องเลย
และดูเหมือนว่าจะถูกใจผู้ฟังอยู่ไม่น้อย
ก็ได้ยอดวิวสูงเกือบสองล้านวิวแล้วค่ะ
โดยทั้งห้าหนุ่มสาวจากวงเคลียร์นะคะ

ก็บอกว่ารู้สึกดีใจกับการตอบรับ
จากแฟนเพลงที่ดีมากมาโดยตลอดค่ะ

ถือว่าเป็นแนวเพลงอีกหนึ่งรูปแบบใหม่ของพวกเขา

แถมยังได้สองนักแสดงสุดฮอต

มาร่วมถ่ายทอดความรู้สึกและเนื้อหาของเพลง
ก็ในเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เราอยากให้ทุกคนฟัง

ที่ไม่เคยเห็นพวกเราทำเพลงแนวนี้

น่าจะได้ทำเพลงแนวนี้ออกมาบ้าง

อยากเอาใครสักคนมามาร่วมงาน

เราไม่ได้เอาแค่ณมาร้องครับ
แต่เป็นการร่วมกันเรียบเรียงขึ้นมาด้วยกันเลยครับผม

น่าจะหลายๆคนน่าจะกรี๊ดกราดชื่นชอบเลย
เพราะว่าทั้งฝั่งทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ

เรียกว่าพลังทำลายล้างสูงพอกันสองคนนะคะ